คลิปที่ชาวเน็ตเขาแชร์กันนะคะ
เป็นกลุ่มวัยรุ่นทำรถจักรยานยนต์ล้มขวางถนน
แล้วทีนี้ก็ไปถอดเสื้อผ้าออกจนหมด
ก่อนที่จะปรีตรงเข้ามาทุบหญิงสาวที่ผ่านมา
พบเห็นเหตุการณ์เป็นรอยบุบ

รถจักรยานยนต์ล้มแล้ว

คนที่ใช้รถใช้ถนนเขาก็ต้องจอดสิคะ

เขาก็เห็นอุบัติเหตุเกิดขึ้นอยู่นะคะ
นี่เป็นคลิปจากกล้องหน้ารถของผู้ใช้เฟซบุ๊คที่มีชื่อว่าแม่สุดโหด
เขาโพสต์เหตุการณ์บอกว่ามีวัยรุ่นสามคนทำรถจักรยานยนต์ล้มขวางถนน
จู่ก็มีผู้ชายวัยรุ่นถอดเสื้อผ้าออกหมด
แล้วตรงมาที่รถที่มีกล้องนี่แหละ
แล้วก็นี่แหละเดินเข้ามามาทุบได้รับความเสียหาย
ผู้สื่อข่าวติดต่อไปที่ผู้โพสต์คลิป
บอกว่านางสาวตุสิตาแสงมณีอายุยี่สิบแปดปี

บอกว่าเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นสี่ทุ่มสิบเจ็ดกุมภาพันธ์
ตอนนั้นตัวเองกับเพื่อนออกจากร้านหมูกระทะมุ่งหน้ากลับบ้านค่ะ
ขับรถไม่เร็วเท่าไหร่เพราะเป็นช่วงกลางคืน
ทีนี้มาถึงจุดเกิดเหตุบริเวณฝั่งตรงข้าม

เห็นผู้ชายสามคนแล้วก็มีรถจักรยานยนต์ล้มอยู่ด้านซ้าย

เพราะไม่สามารถขับฝ่าไปได้แล้วก็ต้องดูด้วยว่า

จังหวะนั้นผู้ชายคนนี้ค่ะผู้ชายวัยรุ่น
เดินออกมาห่างจากรถจักรยานยนต์ที่ล้ม
แล้วก็ถอดเสื้อผ้าออกหมดเลยตามคลิป

เดินตรงมาที่รถของนางสาวตุสิตา
พร้อมกับเพื่อนชายวัยรุ่นที่สวมเสื้อผ้าปกติอีกหนึ่งคน
เพื่อนที่นั่งอยู่ในรถเห็นว่าไม่น่าจะปลอดภัย
ก็เลยบอกให้ดูสิตาดูสิตาหักพวงมาลัย
ขับรถหลบหนีไปเลยหนีไปเลย
จังหวะนั้นชายที่ถอดเสื้อก็อยู่ดีๆโวยวายขึ้นมาใช้มือทุบที่ท้ายรถของนางสาวตุสิตาจนเป็นรอยบุบก็คือวิ่งตามรถไปอะค่ะ
พยายามวิ่งตามรถไปแล้วก็ทุบที่ท้ายรถ
หลังจากขับออกจากจุดเกิดเหตุได้เธอก็มุ่งตรงไปแจ้งความเลยนะคะ
ยังไม่กลับบ้านนะคะไปแจ้งความที่ตำรวจสพสถานีตำรวจภูทรเมืองขอนแก่น
ซึ่งอยากจะให้ตำรวจช่วยติดตามกลุ่มวัยรุ่นเหล่านี้มาดำเนินคดีตามกฎหมายหน่อย
เพราะอาจจะเป็นภัยสังคมในวันข้างหน้าได้
ครั้งนี้ถือว่าโชคดีที่กลุ่มวัยรุ่นไม่มีอาวุธ
แต่เขาก็ยังงงอยู่เลยนะว่าไม่ได้ไปชนไม่ได้ไปทำอะไรผิด
ทำไมวัยรุ่นเขาถึงแก้ผ้าแล้ววิ่งไล่ตามทุบรถของเขาเขายังงงอยู่เลยค่ะ ครับ